อย่างที่บอกคือวันพรุ่งนี้ใช่ไหม
เขานัดถกกันระหว่างพักร่วมรัฐบาล
จะมีเรื่องอะไรบ้างเรื่องตำแหน่งประธานสภา ใช่
เรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงต่าง

แต่กว่าจะไปถึงพรุ่งนี้สิคุณผู้ชม

ตั้งแต่เมื่อ วานก็ มีแฟนคลับพรรคเพื่อ ไทย ครั้ง แรก นะครับเพราะฉะนั้น
เขาบอกว่าถ้ารวมกันเราอยู่

แฟนคลับพักเพื่อไทยนำมาโดยคุณอังสุมาลิน

ค่ะ อ่า ไม่ได้ไปกินช็อกมิ้นท์อะไรหรอกนะ แถลงการห้า
ข้อของเขาหนึ่งเลยขอให้พักทบทวนถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลเลย ค่ะ
นี่แล้วมีป้ายมาแบบนี้ เพื่อนกันเขาไม่เอามีด
พรรคใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพรรค

อันบอกว่าเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน
ไปกระทบยังพรรคก้าวไกลเลยครับ ค่ะ

ข้อสองคือให้เกียรติพักอันดับหนึ่งได้รวบรวมเสียงข้างมาก
จัดตั้งรัฐบาลตามมารยาททางการเมือง
ข้อสามคือให้โหวตสนับสนุนแคนดิเดตนายกที่มาจากพักอันดับหนึ่ง

ข้อสี่คือสนับสนุนกระบวนการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของประชาชน
และข้อห้าคุณผู้ชมฮะ ถ้าพรรคอันดับหนึ่งไม่สามารถรวมเสียงข้างมากจัดตั้งรัฐบาลได้
ให้สิทธิ์พรรคเพื่อไทยนี่แหละใช้สิทธิในการเป็นพรรคอันดับสองรวบรวมเสียงข้างมากจัดตั้งรัฐบาล
แต่คนไปโฟกัสข้อหนึ่งก็คือทบทวนถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลครับ
คุณผู้ชมฮะเราจะเห็นนี่ฮะคุณนิยมหรือว่าเคเสื้อแดงนะเขาบอกว่าตลอดช่วงเวลาทั้งก่อนและหลังการเลือกตั้งเนี่ย
เพื่อไทยก็โดนโจมตีโดนบิดเบือนข้อมูลโทนโดนด้อยค่าสารพัดสารเพ ตัวเองและมวลชนคนเสื้อแดงจึงอยากมาให้กำลังใจครับ
แล้วก็บอกพักเพื่อไทยว่าพักเพื่อไทย ยังมีคนสนับสนุนพรรคอีกกว่าสิบล้านเสียงเลยนะ
แก่นำจัดตั้งรัฐบาลมองว่าพักเพื่อไทยเป็นอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาล
ก็ขอให้นำห้าข้อเรียกร้องของทางกลุ่มเนี่ยไปลองพิจารณาดูไหม
ส่วนคำถามที่ว่าเหมือนตอนนี้มันเป็นความขัดแย้งในกลุ่มฝ่ายประชาธิปไตย
คุณเคเสื้อแดงก็ย้อนบอกว่าหากมองว่าเขาเป็นความขัดแย้งเนี่ย
ควรจะไปคุยกันในโต๊ะเจรจาไม่ใช่เอาไปพูดข้างนอก
ให้สื่อมาโจมตีเพื่อไทยแบบนี้มันไม่เป็นธรรม
แล้วเขายังถามถึงคนสองคนด้วยนะว่าทำไมถึงออกมาคอยพูด
แล้วก็บังคับพักอื่นให้คอยทำตาม
คนนั้นเป็นใคร ฟังคุณเคเสื้อแดงครับ ถ้ามองว่าเป็นความขัดแย้งคุณควรจะคุณคุณควรจะคุยกันในโต๊ะเจรจา ในเมื่อคุณจะร่วมรัฐบาล คุณจะเดินร่วมทางกัน
มันมีพื้นที่ให้คุณพูดคุย แต่ไม่ใช่คุณพูดคุยแล้วคุณเอาเพื่อนคุณมาเอาออกมาข้างนอก แล้วให้สื่อมาโจมตีพรรคเพื่อไทยแบบนี้ไม่เป็นธรรมกับพรรคที่ผมเชียร์แน่นอนครับ ผมไม่มีเกมครับเพราะผมอยู่ในกติกา
แล้วผมเป็นประชาชนผมสามารถทำได้
ทำไมทีพี่ชูวิทย์ คุณปิยบุตรออกมาพูดทางการเมือง
มาบังคับพักนู้นพักนี้ผมถามว่าพี่ชูวิทย์เป็นใครฮะ
ทำไมไม่ไปถามพี่ชูวิทย์บ้างฮะ
นี่แหละเค เสื้อแดง ส่งเ สี ยงดังๆ ไปถึง คุณชูวิทย์แล้วก็คุณปิย บุตรครับ ต้องบอกพี่น้องอย่างนี้ ก่อน วันนี้ ผมมาเนี่ยหลักเลยผมให้กำลังใจกัน ครับ
ส่วนรองหัวหน้าพักอย่างดรอนุสรเอี่ยมสะอาดครับ
ก็มารับนะนี่มารับหนังสือจากคุณเคเสื้อแดง
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะนำนะนำทุกกำลังใจนำความเห็นไปคุยกันในพักก่อน
เพื่อจะดูว่าพรรคจะดำเนินการอย่างไรต่อไปครับ
ซึ่งคุณอนุสรก็บอกด้วยว่าบนโลกเสรีประชาธิปไตยเนี่ย

แต่ควรเป็นแบบสร้างสรรค์ไม่ควรไปบิดเบือน

ทางกลุ่มของคุณเคก็ขอให้พักดำเนินการฟ้องร้องเพื่อปกป้องสิทธิ์

แต่ขอให้ทัวร์ที่มาลงเนี่ยเป็นทัวร์ที่มีมาตรฐานมีคุณภาพด้วยครับ
แล้วพอถามว่าคุณอนุสรแล้ววันที่สามสิบพฤษภาคม
ที่จะมีการเปิดโต๊ะเจรจากับพักร่วมเนี่ย
การยื่นหนังสือจะทำให้เหตุการณ์มันบานปลายขึ้นหรือเปล่า
เนี่ยหนังสือจาก กลุ่มแฟน คลับพรรคเพื่อไทยเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเมื่อวานเป็นการ ประ
คุณอนุสรตอบอย่างไรลองฟังดูครับ
ทีมขึ้นมาแล้วเดี๋ยวก็จะมาปรึกษา พรรคเพื่อไทย เราไม่กังวลทัวร์ลงครับ
การยื่นข้อเสนอแนะจากบรรดากลุ่มกองเชียร์แฟนคลับเนี่ย
เป็นคนละประเด็นกับเรื่องของการเจรจา
เพื่อจะฟอร์มทีมตั้งรัฐบาล ไม่เกี่ยวกันนะครับ
และผมก็มั่นใจว่าการแสดงความเห็นต่าง
เป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้ในโลกประชาธิปไตยครับขอบคุณครับ เออ ครับ ถ้าฟังจากคุณ อนุสรณ์ก็อาจจะตอบแบบแบ่ง รับแบ่งสู้ตอบกลางๆหน่อยว่าอาจจะต้องไป เจรจา กันซึ่งในโลกเสรีประชาธิปไตยก็ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกันทุกเรื่องแม้แม้จะสนับสนุนพรรคเดียวกันนะหรือ บางทีด้อมส้มติ่งเพื่อไทยอะไรแบบนี้บางที เขาก็มองไม่ตรงกันนะ พรรคเพื่อ ไทยเราไม่ กังวล ทัวร์ ลงครับค่ะครับค่ะอาครับ อือฮึ ครับ อ่า ทีนี้เอกสารที่ทาง เอฟ ซี ค่ะ
หมอชนน่านบอกแบบนี้บอกว่ารัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย
อาจจะมีการเห็นต่างบ้างแต่ก็ต้องปรับจูนเพื่อเป้าหมายใหญ่
จะมีคำตอบให้กับกลุ่มผู้สนับสนุนนะครับ
แล้วก็หาบรือกันภายในพักอีกครั้งหนึ่ง